คุณผู้ชมไปดูมาตรการในการรักษาสิ่งแวดล้อมของเกาหลีใต้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่ากระทรวงสิ่งแวดล้อมเกาหลีใต้ออกมาตรการแล้วบอกว่ารถยนต์ที่ลงทะเบียนเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ทะเบียนมานานเกินกว่า สิบเอ็ด ปีจะไม่ให้วิ่งบนท้องถนนแล้วค่ะ
ก็เป็นการประกาศมาตรการลดมลพิษทางอากาศในกรุงโซล
โดยจะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ต้นปีหน้า จากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะเริ่มบังคับใช้ในเมืองอื่นๆด้วย
อย่างอินชอนแล้วก็อีกสิบเจ็ดเมืองใหญ่เขาบอกว่าเป็นการลดมลพิษทางอากาศค่ะ
ทางการเกาหลีใต้บอกว่ามาตรการนี้เนี่ยจะทำให้รถเก่าที่ปล่อยไอเสียสู่ชั้นบรรยากาศ
กว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคัน หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านคันเนี่ยนะคะออกไปจากท้องถนน
นอกจากนี้ผู้ใช้รถเก่าก็ต้องนำรถไปติดตั้งอุปกรณ์ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
หรือไม่ก็เปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นแบบเครื่องยนต์มลพิษต่ำไปเลย
ถึงจะเอามาใช้ได้ในเขตปลอดมลพิษที่ถูกกำหนดขึ้น
โดยถ้ากล้องตรวจเจอรถยนต์ที่ไม่ได้มาตรฐานดังกล่าวออกมาวิ่งบนท้องถนน
ถูกปรับนะคะสองแสนวอนคิดเป็นเงินไทยก็ หกพัน บาทค่ะ
ผู้ประกอบการธุรกิจเต้นรถมือสองอย่างออโตเมดที่ชานกรุงโซเขาบอกว่า
มาตรการนี้ทำให้เขากังวลเลยว่ายอดขายลดลงแน่
ว่ามาตรการนี้จะต้องส่งผลกระทบต่อตลาดรถมือสองอย่างแน่นอน
ตอนนี้ทั่วโลกเขากำลังเรียกว่าออกมาตรการต่อสู้ปัญหามลพิษทางอากาศนะคะ
อย่างเดือนที่แล้วปารีสของฝรั่งเศสเองก็เริ่มห้ามนำรถเก่าออกมาวิ่งช่วง แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มในวันจันทร์ถึงศุกร์แล้ว
ส่วนกรุงลอนดอนของอังกฤษก็ออกมาตรการเก็บเงินค่าผ่านทางสำหรับรถเก่าที่ต้องการเข้าไปวิ่งในเขตใจกลางเมือง

เรื่องที่บอกว่าจะห้ามรถเก่าห้าปีออกมาวิ่ง
ตอนนี้เงียบไปแล้ว อืม
ประชาชนบอกว่า ห้า ปียังผ่อนไม่หมดเลยจ้า ใช่